คุณผู้ชมไปดูที่ศรีสะเกดนะฮะมีคุณยายวัยหกสิบสี่ปีออกไปเก็บเห็ดตามลำพังผ่านไปสองชั่วโมง
เดินกลับมาบอกลูกเอ้ยแม่ถูกต่อต่อย ลูกก็ตกใจรีบพาแม่ไปโรงพยาบาลแต่ไม่ทันครับ
เขาเสียชีวิตระหว่างที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
บ้านเลขที่สิบห้าทับหกหมู่หกตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เป็นจุดที่ตั้งศพนางเย็นฤดีอ่อนกลิ่นอายุหกสิบสี่ปี
หลังจากที่ผู้เสียชีวิตนั้นถูกต่อต่อยจนบาดเจ็บสาหัส

แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
นายสถิตอ่อนกลิ่นอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นลูกชายก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยแม่ออกจากบ้านไปเก็บเห็ดคนเดียวในป่า
ซึ่งป่านี้มันอยู่ใกล้ชุมชนในหมู่บ้านแต่ว่าแม่ไปคนเดียว
นำเห็ดกลับมาทำอาหารจนกระทั่งผ่านไปสองชั่วโมง
แม่เดินออกมาจากป่าโซซัดโซเซมาโอ้ยลูกเอ้ยแม่ถูก
ต่อรุมต่อยตอนเก็บเห็ดนะก็เลยไปดูซิแม่เป็นอะไรบ้าง
ไปสำรวจตามร่างกายคุณแม่โอ้โหมันมีแบบรอยต่อต่อย
น่องตามขาเต็มไปหมดมีเหล็กในของต่อเต็มไปหมดเป็นร้อยจุด
แต่คุณแม่เขาฝืนใจแข็งใจเดินกลับมาที่บ้านได้คุณผู้ชม
เจ้าตัวก็ตกใจก็ต้องรีบโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหก
จากนั้นก็นำรถพยาบาลมารับตัวคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลศรีสะเกด
จนกระทั่งคืนที่ผ่านมาแม่ทนความเจ็บปวดไม่ไหว
โดนต่อรุมต่อยเป็นร้อยตัวครับก็เสียชีวิตลง
ครอบครัวก็เลยต้องนำร่างของคุณแม่กลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่ที่บ้านเกิดเนี่ย
ใครจะออกไปหาของปงของป่าก็ต้องระวังให้ดีนะครับ